คุณผู้ชมไปดูแม่ลูกคู่นี้หน่อยค่ะ
คือลูกเนี่ยขับกระบะมา
แล้วมีการไลฟ์การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่มีการตั้งด่าน
แต่ไลฟ์อีท่าไหนให้ทัวร์ลงดูค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมคะได้ยินใช่ไหม
นี่เขาเอามือถือมาไลฟ์ให้เห็นเลย
เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานแล้วก็ต่อว่าด้วยนะ
ว่าเนี่ยตำรวจมาค้นรถตั้งด่านแล้วมาไล่จับรถอย่างกับจับยาบ้า
เนี่ยในไลฟ์เนี่ยสองแม่ลูกเนี่ยเขาก็พูดจาไม่ดีใส่เจ้าหน้าที่
แล้วมีการบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าทรัพย์สินในรถเขาเสียหายแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวเจอแน่เลย
นี่ตำรวจรังแก่ประชาชนตั้งด่านทุกวันเนี่ยแล้วมันมีประโยคที่ทำให้คนแบบเฮ้อ
เขาบอกว่าแค่แหกด่านจราจรเฉยเออเนี่ยมันเสียเวลาทำมาหากิน
โอ้โหมันไม่แค่นะคุณทำผิดกฎหมายอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วคลิปนี้เนี่ยนะคะเพจพระจันทร์ลายกระต่าย วี สอง เนี่ยก็มีการเอามาแชร์แล้วบอกว่าตำรวจที่สภ.บ้านเป็ดที่ขอนแก่นเนี่ยนะไปค้นกระบะอีซูซุสีขาวคันนี้เป็นรถต้องสงสัยแล้วก็มาแหกด่านตรวจเนี่ยแหละบอกด้วยบอกว่าแม่กับลูกเนี่ยขับรถแหกด่านพอตำรวจมาขอตรวจเอาไม่พอใจแล้วก็ดูสิมันเหมือน
บอกว่าทำอะไรเขาก็ไม่รู้เนี่ย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานแชร์ไปเยอะเลยนะแชร์ไปเยอะเลย
เนี่ยผมอยู่บ้านเป็ดเหมือนกันมันเสียเวลาทำมาหากินนี่มาจับฐานะอะไรเนี่ย
เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาตอนนั้นน่ะ

ตำรวจก็เลยโบกให้เข้าตรวจที่ด่าน

ทำให้ต้องออกติดตามแล้วก็เรียกจอด
จอดห่างจากด่านในสักห้าโลนะตำรวจขอตรวจค้นโอเคไม่ผิดกฎหมายก็จริง
แต่การกระทำของเขามันก็ไม่ถูกตั้งแต่แรก
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้พนักงานสอบสวนดูนะ

ถ้าเกิดว่าผิดเพิ่มเติมหลังจากนี้ก็จะแจ้งข้อหาค่ะ
แล้วเขาบอกว่ารถที่ใช้น่ะก็ไม่ได้ต่อทะเบียนด้วย
แต่คุณหลังจากนี้มันมีเหตุการณ์มันมีภาพอีกนะที่เขาแชร์กัน
สองแม่ลูกเอากระเช้าไปขอโทษตำรวจ
มันกลายเป็นไหว้สวยรวยกระเช้า
นี่ค่ะแล้วคนเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไงว่าอ้าวเห็นไหมล่ะ
ตอนปากแจ๋วว่าเจ้าหน้าที่ท้ายที่สุดก็ต้องไปกราบขอโทษนะคะ

ชาวโซเชียลเขาก็ไปกระหน่ำตำหนิกระหน่ำวิจารณ์เหมือนกันนะฮะ